สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉัน ดาวสุภัสรา บ้านใครยังไม่มีฝน
ช่วงนี้ถือว่ามีข่าวดีนะคะเพราะสัปดาห์นี้ฝนเยอะ
แต่ปริมาณน้ำที่เรามีอยู่ตอนนี้ยังไม่เพียงพอต่อการกักเก็บไว้ใช้
ฤดูแล้งที่กำลังจะมาถึงค่ะ ปีนี้อากาศบ้านเราเปลี่ยนแปลงรุนแรง
ปกติช่วงเดือนกันยายนฝนจะตกหนักถึงหนักมากจนทำให้เกิดน้ำท่วม
แต่ว่าปีนี้เจอแต่ภัยแล้งกลางฤดูฝนค่ะ หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ก็กำลังเผชิญกับเอลนิโยเช่นเดียวกับเราทำให้ฝนน้อยและฤดูแล้งจะยาวนานค่ะ
ฝนที่กักเก็บยังไม่พอต่อการที่จะใช้ในช่วงฤดูแล้งอีกสองเดือนข้างหน้านะคะ
ส่วนเรื่องของวันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ค่ะ
พื้นที่ริมทะเลอันดามันตอนบนจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
เดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ พื้นที่กรุงเทพมหานครฝนยังเยอะค่ะ
ร้อยละสี่สิบของพื้นที่แต่ว่าจุดที่ไม่มีฝนอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสิ่งที่น่ากังวลที่สุดเกี่ยวกับสภาพอากาศปีนี้ก็คือปัญหาขาดแคลนน้ำจากปรากฏการณ์เอลนิโยค่ะ